คุณผู้ชมต้องขอเตือนกันจริงนะคะช่วงนี้ไม่รู้ยังไงมิจฉาชีพระบาดหนักมากจริง
มาหลายรูปแบบเลยนะคะคอลเซนเตอร์ก็ยังมีอยู่
หลอกเรื่องเอามีโปรเจกต์ใหญ่ให้ลงทุนเงินสวรรค์เงินทิพย์ขายที่ดินทิพย์อะไรเต็มไปหมดเลย
นี่ล่าสุดเคสนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะตำรวจบอกต้องตามให้เจอเจ๊เปิ้ลกับสามี
ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ยก็ผู้เสียหายเนี่ยนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ผู้เสียหายเขาบอกมีห้าร้อยกว่าคนที่สองร้อยกว่าคนที่เขามาแจ้งความค่ะ
นี่มากรอกเอกสารกันอยู่เนี่ย พี่อุ๋ยว่ามูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ เฮ้ย ร้อยล้าน
เหรอเออ นี่ผู้เสียหายกว่าสองร้อยคนที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกขายที่ดินทิพย์

เขามารวมตัวกันที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย

เร่งให้จับตัวเจเปิ้ล
หรือนางสาวพิชามนหอมหวนอายุสี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็นายคณิสรบุญสิริอายุสี่สิบสี่ปี
เขาบอกเป็นสองสามีภรรยาที่ไปหลอกคนอื่น

เราได้คุยกับตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายเล่าแบบนี้ค่ะ

โฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์
บอกว่าเปิดโครงการจัดสรรที่ดินสำหรับสร้างบ้าน
ในพื้นที่อำเภอสารพีอำเภอแม่ริม
อำเภอสรรกำแพงที่เชียงใหม่ที่ลำพูน
เน้นกลุ่มที่เข้าไม่ถึงระบบสินเชื่อธนาคาร
เปิ้ลกับสามีใช้วิธีแบบนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีค่ะ

เขาไปหลอกซื้อที่ดินจากเจ้าของที่ดิน
ที่ดินนี่มีอยู่จริงนะมีเจ้าของอยู่ด้วย

วางเงินมาจำกับเจ้าของที่ดินไว้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่

หลังจากนั้นเอาสำเนาโฉนดที่ดิน
แบ่งจัดสรรเป็นแปลงแล้วเอาไปเร่หลอกขายผู้เสียหายค่ะ
บอกเนี่ยคนที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อธนาคารคนต่างด้าวก็ซื้อได้นะ
ทีมขายก็เร่งทำเอกสารสัญญาซื้อขายเลยนะทำให้สำเนาโฉนดที่ดินส่งไปให้เหยื่อดูแต่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้ระบุ
ผู้ถือครองกรรมสิทธิ์นะคะเขาบอกโอ๊ยผ่อนตรงกับโครงการได้เลยดอกเบี้ยก็ไม่มีผ่อนเป็นงวดงวดสามสิบหกเดือน
เพราะว่าทางเจเปิ้ลเขาได้สำเนาโฉนดมาแล้วนี่

เนื่องจากติดต่อกับเจ้าของที่ดินตัวจริง

เพราะเขาไปวางมัดจำห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาที่ไง
แล้วก็เอาโฉนดนี้ไปทำเป็นเหมือนกับที่ดินจัดสรรหลอกขายคนอื่น

โดยที่เจเปิ้ลเองก็ยังไม่ได้ซื้อที่จากเจ้าของจริงนะ

ทีนี้พอผ่อนครบสามเดือนปุ๊บเนี่ย

พอผ่อนครบสามเดือนแล้วเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะ

คุณอุ๋ยต้องจ่ายค่าทำสัญญาห้าพันบาททันทีนะ

แล้วก็วางเงินดาวน์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งสัปดาห์
ก็ถ้าคนที่เขาเข้าไม่ถึงระบบธนาคาร
หรือเขามองว่าอย่างนี้ก็ง่ายดี

ไม่งั้นเราลำบากแย่เลยใช่ไหมจะไปกู้แบงค์อะไร

แบ่งเป็นแปลงย่อยแบบนี้ค่ะ

หวังใจจะไปทำประโยชน์สร้างบงสร้างบ้านอะไรก็ว่ากันไป
พอจ่ายเงินห้าพันค่าทำสัญญาวางเงินดาวปุ๊บ

เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่สิทธิ์ตรงนั้นก็ไม่ได้
เพราะเจเปิ้ลไม่ได้เอาเงินนั้นไปจ่ายให้กับเจ้าของที่ดินไง

แล้วติดต่อเจเปิ้ลไม่ได้อีกเลย
ผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้ห้าร้อยกว่าคนแล้ว
มูลค่าความเสียหายกว่าร้อยล้าน

แต่ยังตามจับตัวเจเปิ้ลกับสามีไม่ได้เลย เรามารู้ว่าถูกหลอกเนี่ยประมาณผ่อนไปได้ ห้าหก เดือน เพราะความคืบหน้าไม่มี เราก็เริ่มไปเช็คการจดทะเบียน
บริษัทเช็คที่ดินเช็คทุกอย่างปรากฏว่ามันเป็นทิปหมดเลยครับมันไม่มีตัวตนจริงบางคนถึงว่าเอารถไปจำนำไฟแนนซ์ เอาของไปจำนำเพื่อเอาเงินมาดาวตรงนี้หมดตัวจริงๆครับบางคนต้องเช่าที่เช่าบ้านอยู่เหมือนเดิมทั้งๆที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะเจ้าของที่ตัวจริงเนี่ยเขาขายให้เจเปิ้ลใช่ไหม

ว่ามาวางไว้ก่อนเท่าไหร่นะ

ไม่ใช่มันไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เลยด้วยซ้ำ

เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีทีมข่าวลงไปพูดคุยกับ
อีกหนึ่งในผู้เสียหายนะคะแต่ต้องบอกว่าเป็นตัวแทน ครับ
เพราะว่าผู้เสียหายจริงเนี่ยชื่อในทุนเหงคำอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวไทยใหญ่
เขากับภรรยาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไปเมื่อพฤศจิกายนหกห้า
นี่คือตัวแทนนะคะเป็นญาติกันคือคุณพิม
คุณพิมเล่าบอกว่าน้าชายของเธอเนี่ยทำหนังสือซื้อขายที่ดินห้าสิบเอ็ดตารางวา
ในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
จ่ายเงินต้นไปแล้ว แปดหมื่นสองพัน บาท ผ่อนงวดละ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทไปแล้ว สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด เดือนแบบไม่มีดอกเบี้ย
ระหว่างที่ผ่อนชำระไปหนึ่งปีเขาก็แวะเวียนไปดูที่ดินอยู่บ่อยครั้ง
มีการถ่ายภาพเซลฟี่กับที่ดินด้วยนะหวังใจว่าจะปลูกบ้านไว้อยู่กับครอบครัว
ชาวไทยใหญ่อะห้าพฤศจิกายนปีหกห้าเขาชำระค่างวดงวดที่สิบสอง
ก็คือครบหนึ่งปีในการผ่อนชำระแล้ว เผอิญเคราะห์ร้ายจริงค่ะ
ช่วงเย็นห้าพฤศจิกายนประสบอุบัติเหตุรถชน
นายทุนก็คือน้าชายของเขากับภรรยาน้าสะพ้ายเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนลูกสาวอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ครับ
ไปสองเดือนล่วงเลยมาจนถึงมกราคมปีนี้
คุณพิมเนี่ยโทรไปหาเจเปิ้ลบอกว่าเจ๊พอดีน้าหนูอะ
ที่เขาจะซื้อที่ดินกับเจ๊ที่เขาผ่อนไปแล้วจะวางเงินต้นไปแล้วอะ
เขาเสียแล้วนะเจ๊เจ๊เปิ้ลแม่พระมากพี่อุ๋ย

เหรอเสียใจด้วยนะเดี๋ยวเจ๊โอนเงินคืนให้ที่ผ่อนมาหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
เดี๋ยวเจ๊โอนคืนให้หมดเลยนะเดี๋ยวเจ๊โอนให้เป็นงวดนะ
เธอบอกเธอทราบซึ้งใจมากนะว่าอุ้ยเจเปิ้ลทำไมเป็นคนใจดีขนาดนี้
ถึงขั้นให้หลานสาวอัดคลิปขอบคุณเจเปิ้ลน่ะ
กุมภาพันธ์เจ๊เปิ้ลนัดทำสัญญาคืนเงิน
นี่นะนี่คลิปนี้คลิปนี้ที่ให้หลานอัดขอบคุณเจเปิ้ล

ขอบคุณมากนะคะเนี่ยทราบซึ้งใจกันมาก
กุมภาพันธ์เจเปิ้ลนัดทำสัญญาคืนเงินที่บริษัทแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
บอกว่าเดี๋ยวจะควรคืนงวดแรก สองหมื่น บาท ยี่สิบ เมษายนนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้สิบสิบห้าสิบห้ามิถุนายนแล้ว อ่าสิบสี่มิถุนายน สิบสี่มิถุนายนคือตั้งแต่
วันนั้นนะคะจนถึงวันนี้ติดต่อเจเปิ้ลไม่ได้เลยค่ะยี่สิบเมษายนผ่านไปประ

หายเงียบโทรก็ไม่ได้ติดต่ออะไรก็ไม่ได้

เอ้ามีคนโดนหลอกจากคนชื่อเจเปิ้ลกับสามีเรื่องขายที่ดินทิพย์

คุณพิมบอกตอนนี้ลำบากมากต้องรับภาระดูแลเด็กเจ็ดคน

อีกสามคนคือลูกของน้าชาย แล้วประเด็นคือน้าชายที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ถูกรถชนเสียชีวิตคู่กรณีเป็นทหาร
จนตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลย
เด็กทั้งสามตอนนี้ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่ที่มาควบคุมตอนนั้น
ที่ต้องใช้รายวัน น้องก็อยู่หอพักก็ต้องใช้ค่าใช้จ่าย
ภาระเองหมดเลย เขาจะมี น้องอะส่วนมากเขาจะได้จากพรบ.
ก็มีเงินส่วนนั้นที่ยังอยู่ได้แล้วก็ทางกองทัพ
ก็ได้ให้ไว้ส่วนหนึ่ง เบื้องต้นนะคะตำรวจ
บอกว่ามีการอายัดบัญชีผู้ต้องหาทั้งหมดแล้ว
แล้วก็มีการสั่งสอบส่วนพนักงานขายด้วยว่าเกี่ยวข้องไหม

และตำรวจยังบอกด้วยนะคะว่า

น่าจะจับตัวเจเปิ้ลได้แน่

มันไว้ใจคนยากมากจริงนะ

ที่มันแบบผลตอบแทนที่มันดูดีเกินจริงอะ